ขี่รถจักรยานยนต์ขณะที่กำลังไปทำงาน

ปรากฏว่ามีรถตู้คันหนึ่งชนนะฮะ
จนทั้งเธอและรถกระเด็น
มุมนี้เห็นชัดเจนนะครับ
เป็นภาพวงจรปิดเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ถนนสายโรงไฟฟ้าหมู่สี่ตำบลท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่รถตู้โตโยต้า
คอมพิวเตอร์สีบรอนทะเบียนฮนกฮูกสบศ
กรุงเทพมนครที่มีนายกฤษณะจีระวัฒนา

กำลังขับออกมาจากซอยซินเอี่ยว
เพื่อจะขับเข้าซอยไฮโปร

ของนางรัตนาศรีบุรินอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ที่ขี่มาทางตรงมุ่งหน้าออกถนนเทพรัฐ
รถจักรยานยนต์ถูกชนเข้าเต็มแรง
จนร่างของนางรัตนากระเด็นไปกระแทกกับรถจักรยานยนต์
อีกคันที่เขาจอดอยู่
เพื่อติดเหมือนติดจะข้ามแยกนะฮะ
เขาจอดกันอยู่ตรงนั้นสองสำคัญนะครับ
เหตุการณ์นี้โชคดีที่มีรถกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้าม
อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพอดิบพอดีเลย
เมื่อเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยเห็นเหตุการณ์ก็รีบจอดรถ
แล้วก็ลงมาช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บทันที
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด

เบื้องต้นตำรวจจะสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ มันสู้ ใครอะ